ในยุคของนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่
ก็คือบิ๊กออสพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
เมื่อมีโอกาสและคิดว่าการทำหน้าที่นี้
จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคม
สร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
และจะสามารถสร้างความสุขให้คนไทยได้
ก็เลยต้องเสียสละเข้ามาทำหน้าที่นี้
ผมเข้ามาทำหน้าที่นี้ผมถือว่าผมเสียสละมาครับ

พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
เข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่
ด้วยคะแนนเสียง หกสิบสอง เสียง
เหนือผู้สมัครรายอื่นอย่างท่วมท้น
บทบาทใหม่ของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ของวงการฟุตบอลไทยไม่ใช่งานง่าย
ที่จะสารต่อทิศทางของทีมชาติไทย
ไปสู่แนวทางที่ใช่
มันมีระบบที่ชัดเจนนะครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมทำงานกับผู้ใต้บัญชา
ซึ่งเราเป็นพี่น้องจบมาจากสถาบันเดียวกัน

มีมีการทำงานร่วมกันมา สามสิบสี่สิบ ปีแต่ในอดีต
และที่สำคัญก็คือมีกฎหมาย
มีระเบียบข้อบังคับที่ชัดเจน
อีกทั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
สามารถให้คุณให้โทษผู้ใต้บังคับบัญชาได้
เพราะฉะนั้นการทำงานในตำแหน่งผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ
มันมีระบบที่ชัดเจน
ส่วนการทำงานในหน้าที่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ค่อนข้างที่จะซับซ้อนละเอียดอ่อนไหว
เพราะว่าคนในวงการกีฬาฟุตบอลเนี่ยประกอบด้วยคนที่หลากหลายนะครับ
และมีภาคเอกชนเข้ามาเกี่ยวในฐานะผู้ให้การสนับสนุนหรือสปอนเซอร์นะครับ

ว่าการเข้ามาของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีจุดประสงค์อย่างไร

พลตำรวจเอกสมยศยืนยันมาโดยตลอดว่า

และทุกการตัดสินใจเพื่อทิศทางที่ดีของวงการฟุตบอล
ถ้าเรามั่นใจว่าเรายึด กฎ กติกาความถูกต้องนะครับ
แล้วก็มั่นใจว่าเราไม่ได้เลือกปฏิบัติ
หลายคนอาจจะไม่ถูกใจอาจจะขัดข้องใจว่า
ทำไมพรรคพวกกันแท้ๆ คุ้นกันแท้

ผมบอกว่าถ้าจะให้ผมมาทำงานในหน้าที่นายกสมาคม
แล้วมาช่วยเหลือเอื้อประโยชน์พวกพวกกันเนี่ย
ผมคงไม่อยู่ในตำแหน่งนี้ดีกว่า กลับบ้านดีกว่า
เพราะเรียนตรงๆว่า
ที่มาในตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามาแล้วจะต้องทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ผมยืนยันว่าผมพร้อมที่จะ ไป
การบริหารงานปีแรกของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง

แต่นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลได้เริ่มวางรากฐาน

ในวันนี้อาจจะยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน
แต่เชื่อว่าวันข้างหน้าวงการฟุตบอลไทย
จะพัฒนาจากรากฐานในวันนี้

คิดว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย

ถ้าให้ผมให้คะแนนตัวเองเนี่ยผมต้องให้มากแน่
เพราะผมรู้ว่าผมทำงานแค่ไหน
ในอดีตผมทำงานในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผมไม่เคยตื่นตีสองตีสามตีสี่ขึ้นมาสั่งงาน
แต่ผมเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ย
ผมตื่นตีสองตีสามตีสี่ขึ้นมาทำงาน
ขึ้นมาจด หรือสั่งงานในขณะนั้น
เพราะว่าตัวผมเองไม่ใช่คนในวงการฟุตบอล
แล้วก็ถูกปรามาสว่าไม่รู้เรื่องฟุตบอล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะต้องพิสูจน์ว่าผมผมทำได้

ผมทำหลายสิ่งหลายอย่างให้เกิดขึ้นกับวงการฟุตบอล
แบบที่ผมกล้าพูดว่าในอดีตไม่เคยมี

ฟุตบอลไทยร่วมติดตามการพัฒนานับจากนี้ต่อไป
ก็ถือว่าใกล้ที่จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
สำหรับในวาระแรกปีแรกของทางด้านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ยังเหลืออีกสามปีเพราะว่าในหนึ่งวาระนั้นมีสี่ปีถูกไหม
ครับก็เรื่องราวที่อาจจะมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับ

ที่สำคัญถ้ามีการวางแผนระยะยาวที่ได้มีการพูดเอาไว้นะครับ